มาถึงเรื่องที่เราได้ถามคุณผู้ชมไปกับเรื่องที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำให้คนไปรักษานั้นเสียชีวิตนะครับ
มีนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งครับไปโพสต์ข้อความร้องเรียนลงทางด้านของเฟซบุ๊ก
อ้างบอกว่าภรรยาไปคลอดลูกไม่ได้รับการดูแลจากทางด้านหมอและพยาบาลของโรงพยาบาลดังที่ปฐุมธานี
จนทำให้ลูกที่คลอดออกมาเพียงสี่สิบนาทีเสียชีวิตนั่นเองนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์ในสังคมออนไลน์ครับหลังจากที่ยอดรักเพชรสุพรรณนักร้องลูกทุ่งค่ายหนึ่งโพสต์ข้อความร้องเรียนลง เฟซบุ๊ก ว่าเขาต้องการเขาต้องสูญเสียลูกสาวไปครับที่เพิ่งคลอด
กันยายนที่ผ่านมาครับนอกจากนี้ภรรยาของยอดรักเพชรสุพรรณ
ยังได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมบอกว่า
ตนเองเนี่ยน้ำเดินตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นจนถึงเวลาห้าทุ่ม
ปวดท้องอีกครั้งเจ้าหน้าที่ห้องคลอดมาดูบอกว่าปากมดลูกนั้นเปิดหนึ่งเซนติเมตร
ให้นอนรอต่อรอจนถึงตีสามครับปวดมากจนนอนดิ้นไปมาแต่ว่าไม่มีใครสนใจ
ยาวไปถึงตีสี่เข้าไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไม่เจอหมอ
และเจ้าหน้าที่เลยสักคนกลับมานอนปวดท้องจนร้องเสียงดัง
ถึงตีห้าของอีกทีของวันใหม่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปดูบอกเปิดแปดเซนติเมตร
แล้วให้นอนที่เตียงคลอดพอเบ่งน้องก็ออกมาครับ
แต่ว่าหลังจากคลอดเพียงสี่สิบนาทีน้องก็เสียชีวิตนะครับ
อย่างไรก็ตามสำหรับประเด็นดังกล่าวยังเป็นเพียงข้อมูลที่มาจากด้านเดียวคือ
ทางด้านของครอบครัวของนักร้องท่านนี้ซึ่งต้องรอให้ทางโรงพยาบาล
ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตต่อไปครับ